ส่วนการดูแลความเรียบร้อยดูแลเรื่องของการจราจร
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้การดูแลเรื่องของความเรียบร้อยเรื่องของการจราจร
โดยรอบพระบรมมหาราชวังและบริเวณรอบท้องสนามหลวง
ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าจะมีการน้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจราจร
มาใช้สำหรับการดูแลจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ก่อนการประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการจราจร
เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครั้งที่ สามทับสองพันห้า
พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชาญบัญชา รักษาราชการแทน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงแนวทางการแก้ปัญหาการจราจร
ที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมน้อมนำแนวพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการแก้ไขปัญหาจราจรมาดำเนินการต่อให้บรรลุผล
ตามพระราชประสงค์ที่ในหลวงราชการที่ เก้า เคยให้แนวทางไว้
โดยเฉพาะการจราจรรอบโรงพยาบาลสิริราช กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งเรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดค่ะ
และดูแนวทางในการแก้ไขแล้วก็ขยายผล
สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่เราจะมีความคิดที่เริ่ม
ขณะที่การจัดการจราจรบริเวณโดยรอบสนามหลวงหลังสำนักพระราชวัง
พลตำรวจเอกเดชนรงค์ระบุว่าก็ยังไม่พบปัญหาเรื่องของการจัดการจราจรค่ะ
ส่วนแผนการจัดการจราจรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ตำรวจยังคงยึดแผนการปิดเส้นทางจราจร
โดยรอบพระบรมมหาราชวังจำนวน ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
ตามที่ดำเนินการเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งในการปิดการจราจรนั้น รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
จะปิดการจราจรหรือไม่ขึ้นอยู่กับปริมาณประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ